เขาโพสต์ภาพเขาบอกว่าเขาไปสั่งซุกี้
ที่ร้านอาหารตามสั่งแห่งหนึ่งนะคะแถวรามคำแหง๒

เขาบอกว่าเขาเห็นแล้วแหละว่าจังหวะที่

เอื้อมไปหยิบผักบุ้งอยู่ที่ถุงด้านหลัง
ขยุ่มผักบุ้งมาเขาก็บอกว่าอุ้ยกลัวจังเลย

แมลงสาบตัวใหญ่อย่างนี้สี่ตัว

กลับมาถึงบ้านมีแมลงสาปจริงอย่างนี้ ใช่

ตัวใหญ่ขนลุก น่ากลัว ครบถ้วนเลย

คนก็เลยสงสัยไงว่าเอาจริง
มันจะแบบสี่ตัวใหญ่แบบนี้

ซึ่งถุงสุกี้มันลาดลงราดน้ำน้ำก็ต้องร้อนอะใช่ไหม

ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยไม่แหลกรานอะไรไปบ้างเหรอ

ไม่ได้ขายครีมไม่ได้อยากดังเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
ใครจะมาจับผิดเนี่ยไม่เป็นไรแต่เขายืนยันว่าคือเรื่องจริงนี่ไง
คนไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากนะ
เราก็เลยส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปร้านอาหารตามสั่งที่ถูกพาดพิงค่ะ
คุณพัชรวรินพัชรปภานันไปตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ
อยู่ในซอยตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงบางนา
นางสมจิตดวงแก้วเจ้าของร้านครัวป้าสมจิตที่ถูกพาดพิง
เธอบอกว่าก็เพิ่งรู้ข่าวว่าร้านของเธอถูกตกเป็นข่าวในโลกออนไลน์
ตอนเช้าเนี่ยมีเจ้าหน้าที่เขตประเวทแล้วก็เจ้าของตลาดมาตรวจสอบ โอเค
มาเลย มาถามเลยอะ เจ้าของตลาดก็มาดู
ว่าทำไมแมลงสาปตัวใหญ่จังใ ใช่เพราะว่าข่าวมันดังมากในโลกออนไลน์ไง
นางสมจิตบอกว่าเอาจริงเธอจำหน้าลูกค้าไม่ได้หรอก
จำได้แต่ว่ามีลูกค้ามาสั่งสุกี้ ยืนยันว่าตอนทำสุกี้ไม่มีแมลงสาบแน่นอน
แล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่จะมีแมลงสาปตัวใหญ่ขนาดนั้นสมบูรณ์ทั้งตัวขนาดนั้น
ตัว ใช่ตกลงไปคุณสมจิตบอกว่าไม่มียืนยันว่าที่ผ่านมา
ไม่เคยมีลูกค้ามาโวยเลยว่าอาหารไม่สะอาด
คุณสมจิตนะเขาท้าเลยว่าท้าคนโพสต์มาเจอกันหน่อย
มาเจอกันหน่อยเธออยากยืนยันความบริสุทธิ์ใจ อืม
ความจริงไปได้อย่างสินะ
ในประเทศไทยนี่คือว่ามีคนเดียวนี่แหละ
โฟดเกิน เกินควร
คือว่าเห็นหางมันนิดหน่อยนี่
ก็ยังเพราะว่าเด้แม่นบ่ล่ะ
นี่มันหาโตมันก็เกินใส่ซ่อนอีกโอ้

ไม่ต้องโพสต์ไปหรอกเรื่องอย่างนี้มัน

มันก็มีกระทบกันทั้งสองอย่าง
อยากจะพูดว่าไอ้คนนั้นน่ะเอามาให้ประชาชนดูหน้าหน่อยไง แค่นั้นแหละ มาดูหน้าเนี่ยในตลาดล้านสองเนี่ย เอามาเลยแบบว่าเอามาโฉมหน้าดูหน้าเลยให้ชมกันเต็มที่ไปเลยอย่างเงี้ย ถ้าเจอหน้าเขาจะพูดกับเขาว่าอะไรประโยคแรก ถ้าเจอหน้าทำไมทำอย่างนี้จริงหรือเปล่ามากินน้ำสา
นี่มาดื่มน้ำสาบานกันเลยดีกว่า
ป้าสมจิตตลาดรามสองบอกคนโพสต์
ขอเจอหน่อย ใช่ทีนี้ลูกจ้างของป้าสมจิตนะคะ
นางสาวลีลาบอกว่าทำงานกับป้าสมจิตมาห้าปีกว่าแล้วนะ
ชี้แจงแบบทั้งน้ำตาเลย
เหรอฮะ ใช่คือแบบร้องไห้ไปด้วยยืนยันว่า
ไม่เคยมีปัญหาเรื่องของความสะอาดนะ
ลูกค้าที่มาอุดหนุนที่ร้านเขาก็มากันเยอะ
ไม่เคยมีใครมาบ่นมาโวยว่าแบบไม่สะอาดอะ
ก็เลยรู้สึกเสียใจมากที่ป้าสมจิตถูกกล่าวหาแบบนี้
ทีนี้ป้าสมจิตก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะหารือกัน
จะไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าเป็นไปไม่ได้
แมลงสาปสมบูรณ์ทั้งตัวขนาดนี้ตัวใหญ่ขนาดนี้
จะไปอยู่ในซุกี้ที่เธอทำแต่ว่าคนโพสต์เขายืนยันว่า
เขาก็ไปไม่ไปจับแมงสาบมาใส่ในถ้วยซุกี้หรอก
เขาเองก็อยากกินซุกี้เหมือนกันจะมาจัดฉากไปจับแมงสาบมาใส่ถ้วยทำไม
เขาก็ไม่ได้เป็นแม่ค้าออนไลน์ไม่ได้หวังยอดวิว